คุณผู้ชมคะเรื่องของเพื่อนบ้านไม่ลงรอยกันมีอีกแล้วค่ะ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยถึงขั้นที่มีการถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
เขาบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยนะ ต่อยหน้าพ่อ จับแม่กดลงกับพื้น
ได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อน
แล้วก็จะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงค่ะ
เนี่ยที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยนะคะ
เป็นปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านสาเหตุคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
อีกแล้วอะจอดรถขวางทางกันนะคะ
มีผู้หญิงกับผู้ชายยกพวกรุมชกต่อยกัน
แล้วก็มีบางช่วงที่ใช้ไม้ตีด้วย

มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องมีเสียงเด็กร้องไห้
แล้วก็มีข้อความที่โพสต์เอาไว้เป็นแบบนี้ค่ะ
ครอบครัวของเธอเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวและอาหารตามสั่ง
แต่ว่าวันหนึ่งมีญาติฝ่ายแม่ที่อาศัยอยู่บ้านใกล้กัน
ซื้อรถน้ำมาจอดขวางทางเข้าบ้าน
ลูกค้าจะเข้ามาซื้อของก็ลำบาก
ก็เลยทะเลาะกันถึงขั้นขึ้นโรงพักกันมาแล้วหลายครั้งนะคะ

วันเกิดเหตุพ่อถอยรถกระบะไปเอาของในบ้าน
แต่ทางก็ค่อนข้างแคบทำให้รถไปชนรถจักรยานยนต์ของญาติ
ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตของแม่ก็เลยมีปากเสียงกัน
พ่อก็เลยถูกอีกฝ่ายทำร้าย
พยายามไปช่วยพ่อแต่ก็ถูกล็อกตัวแล้วก็ถูกกดลงไปกับพื้นนะคะ

นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นสาเหตุก็คือจอดรถขวางทางเข้าออก
คือเท่าที่ฟังฟังแล้วก็นับญาติกันได้อยู่เนี่ย

แต่ก็ขึ้นโรงพักกันมาหลายรอบครั้งนี้ถึงขั้นโอ้โหทำร้ายกันแบบนี้
เราก็เลยส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะซอยถนนเทศบาลพัฒนาหนึ่งตำบลเหมืองอำเภอเมืองชลบุรี
ไปพบกับนายเนียนจันแดงอายุห้าสิบปียังมีแผลอยู่เลยเย็บที่ดั้งจมูกไปหกเข็มอะค่ะ
นางจินตนาจันแดงอายุสี่สิบห้าปีบาดเจ็บที่ชายโครง
เขาก็เล่าถึงเหตุการณ์นี้นะคะว่ามีเรื่องกับเพื่อนบ้านและครอบครัวที่จอดรถน้ำขวางทางเข้าออก
มีเรื่องกันมาหลายครั้งแล้วเคยไปแจ้งความก็แล้วแต่เรื่องไม่คืบหน้าค่ะ
เขาบอกว่าเขาจะส่งอะไรอะเขาเรียกอะไรสายตรวจมาตรวจ
ไม่มีใครมาเลยค่ะ ไม่มี ไม่มีมาดูเลยค่ะ เขาไม่ดูค่ะ ไม่มีเจ้าหน้าที่ลงมา แล้วได้เอาคลิปให้เขาดูไหมคะ บอกมี
กลัว เขาเราบอกว่าเราจะเอาทหารมาลงเขาบอกไปเอามาเลยนายเจริญชัยก็พูดค่ะ พูดพูดก่อนหน้านั้นไม่
คือมันหลายครั้งแล้วก็ทำอะไรเขาไม่ได้ไง
ส่วนคู่กรณีนะคะก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ดเจ็บที่หน้า
ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกทั้งสองฝั่งมาคุยกันอีกครั้งดีกว่า
เจรจามาคุยกันหาข้อยุติหน่อยดีกว่า
คนก็วิจารณ์กันเยอะเพราะว่าในคลิปจะได้ยินเสียงคนร้อง
แล้วก็เป็นเสียงเด็กร้องไห้ด้วยค่ะ
ก็เป็นห่วงว่าเด็กคนนี้เป็นใครเป็นญาติหรือเปล่า

บางทีเด็กก็ฝังใจไงสงสารเด็กด้วยนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งเขายังไม่ได้ชี้แจง
ก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลักษณะไหนยังไง
ตอนนี้ก็มีข้อมูลจากฝั่งเดียวนะแต่ก็เห็นคลิปภาพแบบนี้
ก็ยุคนี้สมัยนี้นะคือความจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่ว่า
โอ้โหยุคนี้สมัยนี้มีแต่เรื่องแบบนี้หรอก
ก็คงจะมีกันมาตั้งแต่ยุคไหนสมัยไหนแล้ว
แต่เดี๋ยวนี้มันมีกล้องมือถือมีการบันทึกภาพ
ทำให้เราเห็นว่าโอ้โห เรื่องแบบนี้เนี่ย
เออมันเป็นชีวิตที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องไปคิดกันนะว่า
เราจะปล่อยมันเป็นอย่างนี้ต่อไปหรือว่ามีอะไรแล้วเราค่อยพูดค่อยจากัน
แต่การมีถ่ายคลิปมีอะไรแบบนี้มันก็ดีนะ
ทำให้คนระวังตัวไม่กล้าทำความผิดไง
ถูกต้อง ครับ คนก็กลัวทำอะไรคนเห็นหมดอะ นะคะ